คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

มีหนุ่มวัยยี่สิบสามปีขับรถยนต์จากฉะเชิงเศร้า

แต่ว่าระหว่างทางรถบังคับไม่อยู่
ก่อนที่จะไปสายไปสายมาแล้วก็เสียหลักพลิกคว่ำ
ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.บางปะกงและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าบนถนนบางนาตราด ตำบลบางปะกง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราจุดเกิดเหตุอยู่ในช่องทางด่วนช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบห้า พบรถเก๋งหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนน โดยมีนายเศรษฐวุฒิสิทธิพงศ์อายุ ยี่สิบสาม ปีคนขับ ได้รับบาดเจ็บอยู่ภายใน กู้ภัยช่วยเหลือและปฐมพยาบาล

ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่านายเศรษฐวุฒิ
กำลังขับรถไปทำธุระที่กรุงเทพ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุควบคุมรถไม่ได้

หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนน
โชคดีที่ไม่มีรถขับมาชนซ้ำ
ที่จังหวัดนครราชศรีมากู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ในพื้นที่ตะบนมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนิน

นายอนุสรอินทนาอายุหกสิบสี่ปีคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส

กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล

และเห็นรถคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักพุ่งตกลงร่องน้ำข้างทาง

พลิกคว่ำหลายตลบเกยอยู่บนเกาะกลางถนน
ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากฝนตกทำให้ถนนลื่น
ขณะที่กู้ภัยกรสินเข้าช่วยเหลือ

บนถนนถีลานนท์ในเขตเทศบาลเมืองกรสิน
ทำให้ได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ขาซ้าย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุผิวถนนไม่ค่อยเรียบ
ประกอบกับรถจักรยานยนต์เพิ่งติดตั้งตัวพ่วงข้างไม่นาน
ทำให้ไม่ค่อยชินจึงเสียหลักชนท้ายรถคู่กรณีที่จอดอยู่ข้างทาง
ที่จังหวัดอุบลราชธานีกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนางมวลศรีสุวรรณโค
อายุหกสิบปีและเด็กหญิงวัยแปดขวบ

หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะส่งพัสดุเอกชนพุ่งชนด้านข้างรถเก๋ง
บนถนนอุบลราชธานีตรการตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองอุบลราชธานี
เมื่อนำตัวออกมาได้จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถกระบะส่งพัสดุระบุว่าเพิ่งกลับจากส่งพัสดุให้ลูกค้า

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งคู่กรณี
เลี้ยวตัดหน้ากระทันหันจึงเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
คือรถคุณแม่อยู่ตรงเส้นเหลืองครับ

ผมรู้คุณแม่จอดอยู่เลนกลางแล้วครับ
ผมเบี่ยงซ้ายมาแล้วครับก็ชะลอแล้วครับ
สุดแล้วครับแล้วทีนี้คุณแม่ก็หักมาเลยครับ

คือเหมือนเหมือนว่าคุณแม่รถเก่งนี่คือจะเลี้ยวเข้ามาที่ร้านใช่ครับ

เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ใด
เพราะยังต้องรอสอบสวนผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอีกครั้ง